ดิฉันยืนขึ้นปุ๊บ เอาอีกแล้วยืนอีกแล้วอะไรอีกอะ
สมมุติสมมุติตัวนี้เป็นหมากปลินละกัน

หมากปรินคุณผู้ชมงานเขาดีอยู่แล้วใช่ไหมคะละครเขาเลิศใช่ไหมคะ

เขาจะแต่งงานแล้ว ว่าที่เจ้าบ่าว
แต่ฟังข่าวนี้แล้วดิฉันอยากให้มีหมากปรินสักแบบสี่หมื่นล้าน
ยังไม่แต่งงานเขาเปย์อะไรขนาดนั้นนะคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้นะคะหมากปรินออกงานอีเวนต์อุ้ยหล่อมาก
บอกเลยนะคะหล่อแล้วยังใจดีอีกต่างหากค่ะ
เพราะอย่างที่ทราบกันนะคะเขาจะแต่งงานกับคุณคิมเบอร์รี่ค่ะ
เขาเอาใจทุกอย่างค่ะเรื่องที่ว่าเปย์ก็คือเปย์เรื่องงานแต่งนี่แหละค่ะ
โดยเมื่อวานนี้นะคะหนุ่มหมากได้อัปเดตถึงเรื่องงานแต่งว่าพร้อมแล้วค่ะ
ตอนนี้ แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ตั้งใจให้ทุกอย่างออกมาดีที่สุดนะคะ
พร้อมกับบอกว่าสาวคิมเนี่ยคืออยากได้อะไรบอกเลยก็จัดไปเต็มที่เลยนะคะ
ว่างานแต่งมันมีครั้งเดียวค่ะจะได้ไม่ต้องมาเสียใจทีหลัง
แบบอุ๊ยเสียดายน่าจะมีนู่นอันนี้แต่งจัดเต็มไปเลยค่ะ
พร้อมกับพูดด้วยนะคะว่ารู้งี้เป็นแบบนั้นรู้งี้เป็นแบบนี้

ใกล้มากแล้วก็ต้องบอกเลยว่าคุยกันทุกวันเลยเรื่องแผนงาน
เรื่องการเตรียมตัวครับผมยิ่งสบายใจผมยิ่งสบายใจ
เพราะว่าน้องคิมเขาวางแผนไว้ดีมากเขาวางแผนไว้ดีมาก เขาจัดการไว้ดีมากครับ
เราก็เลยเราก็เลยสบายใจเขาก็ส่งคำถามมาถามบ้าง
แต่สุดท้ายเราก็ต้องถามเขาว่าอยากได้ไหมล่ะ
ถ้าอยากได้ก็ไม่ต้องคิดมากคุณก็เอาเถอะเอาที่คุณอยากได้ดีกว่า
หวังว่าจะเป็นงานที่สวยมากๆงานหนึ่งแล้วก็แฮปปี้มากๆสำหรับปีนี้ ตบมือให้นะคะ นอกจากจะสายเปย์แล้วนะ
ค่ะเจอสาวน้อยคนนี้โอ้โหสวยออร่ามาเลยน้องแอลลี่นะคะซึ่งต้องบอกว่าน้อง
เขาเป็นคนฮอตจริงนะคะมีงานไม่เว้นแต่
แต่ละวันค่ะแถมเมื่อวานนี้นะคะเจ้าตัวยังแอบกระซิบบอกพี่นักข่าวนะคะว่าพี่เร็วๆนี้

แต่ขออุบไว้ก่อนแต่รับรองว่าทุกคนร้องว้าวแน่นอนค่ะ

ตอนนี้น้องแอลลี่เธอคือนักร้องหญิงที่มีรายได้มากที่สุดในประเทศไทยค่ะ

ตกใจมือทาบอกสตันไปสองวิ ไม่จริงค่ะพี่
ในวงเล็บสมกรจะตามมาหรือเปล่าไม่ใช่

เพราะว่าหนูอยากจะมีบ้านของตัวเอง
อยากทำบ้านให้ครอบครัวอุ้ยกระตันอยู่ลูก
หนูว่าไม่จริงค่ะ
เพราะว่าหนูอันนั้นอาจจะเป็นข่าวข่าวลือแบบว่า
ใช่เพราะว่าหนูไปดูก็ค่อนข้างไม่จริง
คือทำงานเยอะจริงแต่ว่าโอ้คงไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะ

ของตัวเองซื้ออะไรอย่างนี้ค่ะให้คุณพ่อคุณแม่ได้อยู่อะไรอย่างนี้

ยังออร่าเปล่งปังขนาดนี้ ใช่